ไปกินอาหารที่รสเลิศกันบ้างอย่างเมนูลาบเป็ด
เชื่อว่าน่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายคน เนี่ย ชอบมาก
แล้วร้านนี้นะบรรยากาศดีมากมากคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ
บรรยากาศไม่น่าขายลาบเลย นี่ลาบเป็ดอยู่ในนี้ค่ะ
ดูเป็นแบบแนวคาเฟ่ใช่ไหมนึกว่าแบบขายกาแฟ
เป็นแบบแนวบรรยากาศแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
เห็นบรรยากาศนี้ต้องสั่งกาแฟแล้ว ต้องสั่งพิซซ่าแล้ว
พิซซ่าเลยต้องมี แต่จะบอกว่าร้านนี้เขามีเมนูอร่อยมากมายหลากหลาย
โดยเฉพาะเมนูอาหารไทยนี่แหละบอกพี่กัดกันค่ะ
ร้านมีนาคาเฟ่ตั้งอยู่ที่ริมถนนเขาทองน้องปลิว
อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ มาที่นี่แล้วเหมือนมาแดนสวรรค์ ครับ
เพราะบรรยากาศดีดีแต่สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือ
ทำมาจากเชฟที่มีประสบการณ์ด้านอาหารไทยกว่าสิบปีนะคะ
มาร้านนี้ต้องสั่งเมนูลาบเป็ดนี่แหละ
เพราะมันอร่อยแซ่บกำลังดี

ที่สำคัญคือมันไม่มีกลิ่นสาบของเป็ดด้วย ชอบตรงนี้
ลูกค้าก็ติดอกติดใจเลยค่ะ
แล้วพอพ่อครัวแม่ครัวเนี่ยเขาปรุงให้ร้อนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ

แล้วปกติเวลาเราทานอาหารอีสานเนี่ยมันจะเผ็ดร้อนใช่ไหมคุณ

ตอนเขาคั่วตอนเขาบอกคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ลาบเป็ดที่แท้ต้องแบบแห้งอย่างนี้ เออจริงจริง
จัดเสิร์ฟกับผักกาดแบบนี้เลย

อยากมีเมนูสดคล่องคลอหน่อย

นี่เลยค่ะต้มกระดูกอ่อนก็มี

กรอบแกกเลยแกก ก็เคี้ยวปากเป็ดเหรอ?

เออคุณก็เล็งดีอันไหนลิ้นอันไหนเป็ดเนาะ เออ

มีนาคาเฟ่อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์

มีเวลาก็ไปแวะเวียนกันเลย